คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของลูกกับแม่
ลูกก็อายุเยอะแล้วนะคะลูกอายุเจ็ดสิบคุณแม่อายุ
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงลูกด่าแม่
ได้ยินเสียงลูกทุบตีทำร้ายแม่
ก็เลยไปร้องทางเพจสายใหม่ต้องรอดว่าให้ไปช่วยคุณแม่หน่อยค่ะ

ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ลูกอายุเจ็ดสิบแล้วค่ะ
ทุบตีคุณแม่อายุเก้า
ในคลิปจะได้ยินเสียงลูกด่าแม่เหมือนกับเป็นเรื่องกางเกง
เหมือนกับแม่อายุเยอะปัสสาวะรถกางเกงไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้า
ลูกก็ต่อว่าแต่ไม่ใช่ต่อว่าอย่างเดียว
ได้ยินเสียงดังตุ๊บตุ๊บเหมือนกับตีคุณแม่ค่ะ ครับ
เพื่อนบ้านก็เลยนำคลิปนี้นะคะร้องเรียนไปที่เพจสายใหม่ต้องรอดทีมข่าวก็เลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ได้ข้อมูลมาว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวบางเขนเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงานของทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
จะไปช่วยเหลือจะประสานเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปด้วย
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้ค่ะ